คุณผู้ชมคะมาดูชายกลางเมาแล้วขับแหกด่านแจกของลับขู่ยิงตำรวจ

กรรมขนาดนี้แล้วเดี๋ยวแจ้งข้อหาจะยาวเป็นหางว่าวขนาดไหนก่อนอื่น
เดี๋ยวไปดูคลิปผู้ชายคนนี้กันก่อนเลยค่ะ
นี่อันนี้ตัดมาให้บางช่วงบางตอนที่ไม่ต้องตุ๊ดแล้วนะ
แต่ถ้าเกิดว่าไอ้ช่วงคลิปเต็มที่มันตุ๊ดต้องเซ็นเซอร์เนี่ย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนวันอังคารค่ะ
ตำรวจสพเสม็ดเขาก็ไปควบคุมตัวผู้ชายวัย สี่สิบสอง ปีคนนี้ก็คือนายโกศินทร์นกแก้ว
เขาขับกระบะแหกด่านตรวจบนถนนสุขุมวิทบริเวณใต้ทางต่างระดับวัดบางเป้งที่ตำบลเสม็ดที่ชลบุรีเนี่ยนะคะ
คือแหกด่านมาไม่ยอมให้ตำรวจตรวจนะคะ
แล้วก็ขับย้อนสอนไปทางตลาดจตุจักรชลบุรีก่อนจะถึงบางแสนเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็ไล่ล่าติดตามไปค่ะ
แล้วไปหลบที่ลานจอดรถสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ตำรวจก็ไปขอตรวจวัดแอลกอฮอล์ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ไม่ยอมนะคะ
ด่าทอตำรวจด้วยคำหยาบคาย

เขาบอกว่าทายมาเถอะเดี๋ยวก็รู้
เพราะว่าตำรวจมีกล้องติดหมวกกันน็อกไงคะ
โทรหาผู้กำกับอย่าหือกับเด็กใต้นะ
พวกนี้เป็นเด็กอย่ามาหืออยากตายเหรอเดี๋ยวจะยิงทิ้งให้หมด
ไม่รู้เหรอว่าน้องกูเป็นใคร
นี่พูดแบบนี้เลยให้ของลับตำรวจอีกนะคะ
ก็ท้ายที่สุดแล้วถูกตำรวจควบคุมตัว

ฟังข้อหาดีมีอะไรบ้าง
ขอสูดหายใจหนึ่งลมหายใจก่อนเพราะข้อหาเยอะเหลือเกิน
ก็คือดูหมินเจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
เมาแล้วขับขัดขืนคำสั่งเจ้าพนักงาน
ขับรถย้อนสอนนี่แหละค่ะคือข้อหา
ก็ต้องนำตัวส่งพนักงานสอบสวนส่งฟ้อง
แขวงชนบุรีนะคะสารก็สั่งปรับหนึ่งหมื่นบาท
ส่วนโทษมีโทษจำคุกหนึ่งปีก็รอลงอาญาไว้นะคะ
ทีนี้หลังจากนั้นพันธุ์ตำรวจเอกจักรพันธ์
กิติสิริพรกุลผู้กำกับการสพเสม็ดเนี่ย
ก็เชิญตัวนายโกศิลป์คนนี้มาคุยมาอบรม
ให้สำนึกกับสิ่งที่ทำลงไปนายโกศิลป์ก็รับสารภาพนะ
วันนั้นผมเมาผมไม่ได้สติจริงผมขอโทษตำรวจทุกนาย
เดี๋ยวไปฟังเสียงทั้งตำรวจแล้วก็ผู้ต้องหากันนะคะ
ษอยู่แล้ว พอพอพอถึงที่จอดรถนะนะตำรวจตามไปถึงที่จอดรถของแกลเล็กซี่ นะก็ ครับ

ผมคำพูดนี้อาจจะผมพูดไปลอยๆครับผมเพราะว่าเพราะว่าผมไม่มีสติแน่นอน
ตอนนั้น คือดื่มครับ ครับ ไม่มีสติเพราะอะไรไม่มีสติ ดื่มเมาไม่มีสติ นะแต่ก็ยังมาขับรถใช่ไหม หลังจากที่เรารู้ว่าเราด่าตำรวจเนี่ยให้พูดจา

ขอโทษเอาขอโทษแบบ ขอ
ขอโทษอย่างสูงเลยครับ ขออภัยครับผม
ผมขอโทษพี่ๆตำรวจ
ทุกท่านและทั่วประเทศด้วยนะครับ

ที่เห็นขาสั่นนี่คือไม่ได้กลัวใช่ไหม

หลังจากนี้ผมจะไม่ทำอีกแล้วจริง
เรื่องแบบนี้นะผมยอมไม่ได้เด็ดขาดพวก
แล้วขับมาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นผมต้องจับทั้งหมดมาดำเนินคดี
แล้วก็เตือนทุกคนด้วยนะคะว่าเมาแล้วอย่าขับ
เพราะว่าเกิดมันพลาดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันเกิดอันตรายทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินเลยค่ะ